ที่พ่อค้าขายของที่ตลาดเนี่ยยิงกันจนเสียชีวิต
นะฮะตอนนี้จับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปไล่ตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่านายประเสริฐรอดดาราหรือว่าในต้น
ขับรถสีชมพูคันนี้ไปจอดดักข้างหน้ารถของนายจันทีสุวรรณพันธ์

แต่ว่าภรรยาของนายจันทีเขาขับมาเนี่ยแล้วไปยิงเขาจนเสียชีวิตนะฮะ

คือมันมีรายงานหรือว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องหึงหวง
เพราะว่านายประเสริฐมือยิงเนี่ยไปหึงหวงนายจันที ที่ไปแอบพูดแอบคุย
หรือว่าจะอะไรยังไงกับทางภรรยาของเขานะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับนางธนพรบุญรอดภรรยาของนายประเสริฐมือปืนนะฮะ
เธอบอกว่าเธอได้ยินข่าวแบบนี้ไม่สบายใจเลยนะ
ขอให้เราเนี่ยเป็นสื่อกลางให้หน่อยนะฮะเพราะว่าเห็นข่าวแบบนี้แล้วไม่สบายใจ
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับนายประเสริฐสามีเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ปีที่หก
ก็รู้ดีนิสัยของสามีเนี่ยคือคนขี้หึง
เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่เคยทำพฤติกรรมอะไรให้นายประเสริฐสามีเป็นกังวล
แต่ยอมรับว่าก็รู้จักกับภรรยาและรู้จักกับผู้เสียชีวิต
รู้จักทั้งคู่นั่นแหละนะฮะทั้งภรรยาแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ส่วนปมในการก่อเหตุ นายประเสริฐสามีบอกกับนางธนพรว่า
เป็นเรื่องที่ฝั่งของนายจันทีผู้ตายเนี่ยไปหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของเขามากเกินไป
ซึ่งเท่าที่รู้คือเรื่องของพระเครื่อง ไม่ใช่เรื่องหึงหวงชู้สาวอะไรทั้งสิ้น
เป็นเรื่องพระเครื่องแต่รายละเอียดมากกว่านี้เธอไม่รู้
สามีเนี่ยย้ำกับเธอว่า ถ้าเป็นเรื่องหึงหวงไม่ทำขนาดนี้หรอก
ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้อยู่กันมาหกปีน่าจะเข้าใจ
แม้ช่วงแรกที่อยู่กินกันจะทะเลาะกันเรื่องหึงห่วงบ้าง
แต่สามีไม่เคยทำร้ายร่างกายเธอเลยอันนี้เธอบอกนะฮะ
เพราะว่าตอนที่สามีเธอหายไปตั้งแต่ก่อเหตุเนี่ยยังพอโทรติดต่อแล้วก็ถามได้บ้าง
แต่ถ้าบางช่วงเขาไม่ติดต่อมันก็ติดต่อไม่ได้เธอบอกนะฮะ
ธนพรยังบอกอีกว่าได้สังเกตพฤติกรรมของสามีมาระยะหนึ่งแล้ว
เห็นว่าหลังเนี่ยอาการซึมเครียดดูไม่ปกติ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวขนาดนี้เกิดขึ้น
ยืนยันว่าจะไม่เข้าข้างสามีเพราะเรื่องนี้สามีเธอผิดจริง
ตอนนี้ยังเดาใจไม่ถูกเหมือนกันว่าสามีเนี่ยจะมามอบตัวหรือไม่หรือไปอยู่ที่ไหน
เพราะที่คุยกันล่าสุดสามีเนี่ยเป็นฝ่ายติดต่อเข้ามาหาเธอ
คุยกันได้พักเดียวเธอร้องไห้สามีก็วางสาย
พอโทรกลับไปนี่ไม่รับสายแล้ว
อันนี้คือคนก่อเหตุนะฮะนายประเสริฐรอดดารา
แต่ว่าล่าสุดจับได้แล้วนะฮะแต่ว่าฟังตรงนี้ก่อนนะครับ

แล้วก็หนูกับพิธีก็ไม่มีอะไรเขาพูดอย่างนี้ก็พี่ก็เห็นอยู่
อันนี้ตัดไปเลยไม่ใช่ระหึงแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเขากับพิธี

ไม่ต้องทำร้ายแรงต้องไปฆ่าเขาเลย

พี่ก็พูดอะนะเขาบอก
เอานะมันมันเจ็บอะมัน

เขาพูดอย่างเงี้ย หยามว่า ใช้เรื่องคำว่าหยามศักดิ์ศรี

เขาพูดแบบนี้หยามกันมาก
คำพูดเขานะที่พูดเพื่อนก็อยู่นะ

พี่ไม่รู้หรอกลูกชายพี่ต้นน่ะนะ

พ่อพูดกับอ้ำ

แต่พ่อพูดไม่กี่คำพ่อก็ไม่รับสายอีกเลย
แต่วันนั้นวันที่นัดทุ่งยวนอะนะ

นั่งแบบเหมือนคนมีปัญหา

ผู้ต้องหาเนี่ยไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ

วันนี้เราไปที่วัดพุทธบาทเขาลูกช้างนะครับ

ลูกสาวคนโตของผู้ตายนะฮะวันนี้ก็มารอฟังสวดศพ
นายจันทีเนี่ยเป็นคืนที่สองนะครับ นางเพชรบอกว่าอดีตสามีเป็นคนจิตใจดีนะฮะ
ขยันทำมาหากินนี่ตอนนี้ก็เป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่ตลาดนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องราวความขัดแย้งกับใคร โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงเนี่ย
ไม่เคยมีประวัติไม่ดีเลยนะฮะแต่จะไปทำอะไรให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจเนี่ย
อันนี้เธอก็ไม่รู้นะครับต้องรอให้จับผู้ต้องหาได้ก็คงจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
ส่วนที่ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องพระเครื่อง
ทางอดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
เพราะแม้อดีตสามีจะชอบเรื่องพระแต่ก็ไม่ได้สะสมพระ
ส่วนลูกสาว ของนายจันทีนะฮะเป็นลูกสาวคนโตนะครับ
ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังคาใจอยากถามคนก่อเหตุเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงฆ่าพ่อเธอแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องของพระเครื่อง
แค่คุยกันปกติค่ะทักทายกันปกติก็คุยเรื่องทั่วไปพี่ไม่ไม่ไม่มีเรื่องผ่านะ
อาทิตย์ล่าสุดที่ว่าหนูเจอเขาก็คือหนูไปขายกับแฟนสองคนแล้วนี้พ่อเขาก็จะตามมาที่หลัง
แล้วทีนี้ก็เหมือนพ่อเขาไปเจอคนรู้จักอะค่ะที่ที่นัดพอดี
แล้วทีนี้เขาก็เลยมาทักคนชื่อจุ่มอะค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็แฟนคนที่ผู้ก่อเหตุนะคะเขาก็เหมือนเขาเงียบไปเลยค่ะเขาไม่พูดไม่จ๋าเลยค่ะวันนั้นอะ
พ่อไปพักกับคุณจุ๋ม ใช่กับกับเพื่อน
กับเพื่อนพ่อนะคะก็คือเขาบอกว่าอ้าวคนนี้รู้จักนี่อะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็เลยบอกว่าใช่เขาขายน้ำอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้

แต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายนะคะจับตัวนายประเสริฐได้แล้วไปดูภาพวินาทีตำรวจบุกไปรวบตัวนายประเสริฐผู้ต้องหาค่ะ

นี่ค่ะคือภาพนาทีที่ตำรวจภูธรท่ายางร่วมกับตำรวจสืบสวนเพชรบุรี บุกชาร์จรวบตัวนายประเสริฐรอดดาราหรือในต้นอายุห้าสิบปีนะคะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักเป็นบ้านญาติค่ะเขตลาดกระบังกรุงเทพนะคะ นายประเสริฐสารภาพแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าสาเหตุที่ลงมือยิงนายจันทีจนเสียชีวิตเนี่ยนะ หมั่นไส้ค่ะ เนื่องจากหมั่นไส้
ดูถูกเรื่องของเหรียญหลวงพ่อจ้วนวัดเขาลูกช้างที่ตัวเองนับถือแล้วก็ท้าทายกันเรื่องส่วนตัวหลายรอบแล้วก็เลยหมั่นไส้

หยิบป่ะ ถูกป่ะ บ่อยบ่อยครั้งใช่ไหม มึงจะหยิบถุง โอ้โหพี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เปิดท้ายรถดูดิ
นี่ค่ะสุดท้ายก็ถูกรวบตัวนะคะ
แล้วก็มีปืนด้วยปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
นำไปขยายผลที่สพท่ายางนะคะ

เบื้องต้นตามการรับสารภาพเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิแจงแล้ว
แต่แหมคุณบอกคุณเล่นพระเครื่องมีพระเครื่อง

คุณมีพระเครื่องแบบแต่คุณไปยิงเขาตาย